ข่าวนี้นี่คือยังหาตัวผู้ที่กระทำผิดเหมือนกับข่าวนี้เลยค่ะ
เพราะว่าแม่ค้าสเต็กถูกพบกลายเป็นศพ
แล้วตามลำตัวมีร่องรอยเหมือนกับโดนเครื่องช็อตไฟฟ้าค่ะ
จี้ตามลำตัวเป็นรอยแบบจ้ำแล้วคอเนี่ยเขียวช้ำ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องไปสืบหาค่ะว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าเป็นการฆาตกรรม
เหตุการณ์นี้เป็นการเสียชีวิตปริศนานะคะ
ของนางสาวพัชราธงสวัสดิ์อายุสี่สิบปี

เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเพื่อนบ้านไปเจอ
พบว่านอนเสียชีวิตอยู่ที่ชั้นล่างในบ้านพัก
แถวบางบัวทองที่จังหวัดนนทบุรี

ไปดูมันมีร่องรอยเป็นบาดแผลผู้พอง
ที่แขนที่ขาที่ลำตัว
หลายจุดเลยเป็นทั่วร่างกายเลยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปสอบปากคำน้องสาวของผู้ตาย
คือนางสาวสุวิมลทงสวัสดิ์
เพราะว่าน้องสาวอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ก็ให้ข้อมูลค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
พี่สาวก็อยู่ที่บ้านหลังนี้นี่แหละอยู่กับสามี
สามีของพี่เนี่ยชื่อว่านายมงคลเสือเดชอายุสามสิบเจ็ดปี
แล้วก็มีลูกอยู่ด้วยกันอีกสองคน
แต่ว่าตอนนี้ทั้งคู่ทั้งพี่เขยกับพี่สาวแยกกันอยู่
เพราะว่าพี่เขยกับพี่สาวเนี่ยทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันประจำเลย
ล่าสุดเมื่อเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพี่เขยเนี่ยไปรับพี่สาวจากบ้านแม่
แถวภาษีเจริญกลับมาที่บ้านหลังนี้ค่ะ
แล้วน้องสาวบอกว่าหลังจากนั้นติดต่อกับพี่สาวไม่ได้เลย
พอเข้าสู่วันใหม่วันที่หนึ่งเมษายนช่วงประมาณห้าทุ่ม
พ่อของพี่เขยกับหลานเนี่ยก็มาที่บ้านนี้
รอบนั้นเนี่ยน้องสาวเนี่ยนะถามกับพ่อพี่เขยไปว่าเออพี่สาวเนี่ยเป็นยังไงบ้างได้เห็นหรือเปล่า
ปรากฏว่าพ่อของพี่เขยบอกว่าอ๋อพี่เธอนอนอยู่ที่หน้าบ้าน
พอน้องสาวได้คำตอบแบบนี้ก็ไม่ได้เอกใจอะไรอะค่ะไม่คิดว่า
คือคิดว่ามีคนอยู่ที่บ้านแล้วเลยไม่ได้ติดใจอะไร
แล้วมารู้อีกทีนึงเนี่ยเพื่อนบ้านวิ่งมาบอกว่าพี่สาวของเธอเนี่ยเป็นศพอยู่หน้าบ้าน
ทีนี้ค่ะพนักงานสอบสวนสพบางบัวทองก็สันนิษฐานนะคะ
ว่าผู้ตายอาจจะเสียชีวิตจากการถูกไฟฟ้าช็อตตามร่างกาย
แล้วตอนนี้ตำรวจเองก็ไปติดตามตัวสามีค่ะคือนายมงคล
รวมถึงพ่อของนายมงคลมาสอบปากคำ
เพราะว่าตอนนี้ข้อมูลที่ตำรวจได้มาเบื้องต้น
ก็คือนายมงคลซึ่งเป็นสามีของผู้ตายเนี่ย
เป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ระหว่างหนีหมายจับในคดีพยายามฆ่านั่นเอง
ตอนนี้ยังไม่เจอตัวนายมงคลสามีของผู้ตาย
แต่ตำรวจก็จะรีบตามตัวมามาสอบปากคำต่อไปนะคะ